ผมมีร้านอาหารขึ้นชื่อที่นั่นโอ้โหร้านนี้นะครับ
เก่าแก่โบราณแล้วก็ขายมานานอยู่คู่เมืองกระบีมาหลายปีแล้ว
ไปดูกันหน่อยว่าเป็นร้านอะไรครับ
เดี๋ยว ใส่เสื้อตลอดข่าวด้วยคุณ น่ารักจริงร้านนี้
ชื่อร้านโกตุงครับเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ยืนหยัดความอร่อย
คู่เมืองกระบีมานานกว่า สามสิบแปด ปีแล้วนะครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
โอ้โห เก่าแก่มาก
ผมกับน้องใบตองยังไม่เกิดเลยครับ ยังค่ะ
เอาล่ะเขาบอกว่าปัจจุบันนะครับก็ขยับขยายร้านให้กว้างขึ้น
เพื่อรองรับลูกค้าให้ได้มากขึ้นนะครับ
แล้วก็สูตรอาหารยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก
เพราะว่ายังคงแบบเดิมตั้งแต่รุ่นแรก
เมนูอาจจะมีปรับสูตรเล็กน้อย
เพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป
แต่ว่าอาหารความอร่อยเหมือนเดิม
แล้วไปดูหน่อยว่าอาหารแนะนำคืออะไรสำหรับร้านโกตุงนะครับ
เด็ดจานแรกนะครับที่ใครมาก็ต้องสั่งก็คือ

เป็นไงล่ะงานนี้เราบุกเข้าครัวเลยครับ

ทอดจนมันเหลืองดีแล้วก็นำมาขึ้นพักไว้

ทำน้ำราดมันครับเอากระเทียมลงไป

ตามด้วยแป้งมันให้มันเข้มข้น

คือดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานแบบ

เมนูนี้นี่น่าสนใจมากนะ
พลาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้นะครับ

เส้นหมี่แกงกะทิปูครับ

ลับความอร่อยอยู่ที่กะปิ
ร้านนี้จะนำกะปิมาย่างก่อน
ย่างแล้วมันจะหอมน่ารับประทานมาก
แล้วที่สำคัญกะปิเก่าไม่ใช้ครับ

ขั้นแรกก็ตั้งหม้อกะทิร้อนเอาให้มันได้ที่

แล้วก็โรยใบมะกรูดกับใบโหระพา

ก็เป็นใบที่ได้ยินแล้วต้องร้อง

แบบนี้น้องใบตองทานคู่กับหมี่

ทานคู่กับหมี่แบบนี้นะอร่อยมากเลยครับ
แล้วก็เมนูทอด

นี่คือแห่กึ้น

แห่อะไรตกใจนึกว่าผีหลอก
ของร้านโกตุงนั้นอร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียว

ที่สำคัญไม่ผสมมันนะครับ

นี่เขาบอกเลยว่ามีแต่เนื้อปูล้วนนะครับ

เป็นชิ้นตัดมาเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้
เอาลงไปไป

ร้านเขาจะไปนึ่งก่อนแต่ที่นี่ลงทอดทันที

ลับอีกข้อหนึ่งก็คือน้ำมันจะต้องไม่ร้อนมากจนเกินไป

แล้วก็พอสุกแล้วนะครับ
มันก็จะขึ้นมาวางเอาไว้เสิร์ฟแบบนี้

และที่สำคัญน้ำจิ้มบ๊วยของทางร้าน
เขาไม่ได้ซื้อหามาจากไหนเขาเคี่ยวเองด้วยนะ
เรียกได้ว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนอร่อยแน่นอนเลยล่ะ
จะถูกใจใครที่ชอบทานแหละ

แล้วมาถึงอีกหนึ่งเมนูที่บอกเลยว่าเมนูนี้

แล้วก็วิธีการทำเนี่ยพิถีพิถันมาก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

อยากให้คุณผู้ชมหยิบรีโมทแล้วกดไปที่ปุ่มเพิ่มกลิ่น ไม่มี มีแต่เพิ่มเสียงกลัวคุณผู้ชมหยิบรีโมทแล้วเปลี่ยนช่องอย่างเดียว

นี้ดูแลอยู่ร้านอาหารโกตุงนะ

ตอนนี้ก็ยังช่วยมะม้าทำงานอยู่
วัตถุดิบของทางร้านที่อยู่ได้ทุกวันนี้
เพราะว่าหมาม้าเนี่ยยังเน้นในเรื่องความสด
ไปเลือกเองคัดสรรเองนะคะ
แล้วก็ไม่มีการฟรีซใช้ของสดวันต่อวัน

ก็เดินทางได้หลายทางนะคะ

ก็ขับตรงมาจากเส้นมหาราชนะคะ เป็นเส้นกลางของตัวเมืองกระบี่
ขับมาจนเจอเทศบาลเมืองกระบี่ขวามือนะคะ
ลูกค้าจากเทศบาลเมืองกระบี่ขับมา
ถึงร้านประมาณ ห้า นาทีร้านจะอยู่ขวามือเลยค่ะ
ค่ะถึงท่านผู้ชมนะคะที่อยากมาทาน
ก็ ขอเชิญนะคะมาลิ้มมาลองรสชาติที่นี่ได้ค่ะ
รับรองว่าสดสะอาดและอร่อยค่ะ

และที่สำคัญอีกหนึ่งเมนูพลาดไม่ได้

เมนูน้ำพริกกุ้งเสียบครับ

ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวและน้ำเชื่อม
ลุกเคล้าให้เข้ากันเติมพริกสดหอมแดงลงไป

รสชาติมันจะเปรี้ยวหวานทานกับผักนานาชนิด
แซ่บแถมสุขภาพดีด้วย
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาว่า

จะนำอาหารจากร้านโกตุงไปฝาก

โอ้แต่ละเมนูนี่น่าทานมากจริงเลยนะคะแล้วก็มี